คุณผู้ชมใครที่เคยไปที่หนองปลือที่บุรีรำคงต้องเคยเห็น
ยักษ์ตายักษ์ยายสูงสี่เมตรค่ะ

โดยชาวบ้านหนองปลือเขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขากราบไหว้กันมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้ว
เชื่อว่ายักษ์ตายักษ์ยายนี่แหละเป็นผู้คุ้มครองพวกเขาค่ะ
นี่คือรูปปั้นยักษ์ตาความสูงสี่เมตรนะคะ
ถูกตั้งเป็นวงเวียนอยู่กลางสี่แยกด้านทิศใต้ของวัดหนองปลือ
ส่วนรูปปั้นยักษ์ยายเนี่ยก็จะตั้งอยู่ด้านทิศเหนือของวัด
โดยยักษ์สองตนนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน
หมู่บ้านหนองปลือที่ตำบลสวายจิกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แม่ค้าขายของชำเล่าถึงที่มาของรูปปั้นยักษ์นะคะว่า

ผู้ที่สร้างรูปปั้นเนี่ยก็คือหลวงปู่ดอน
อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองปลือซึ่งได้มรณภาพไปแล้ว
โดยหลังจากสร้างเสร็จก็ได้เชิญเทวดามาสถิตตามความเชื่อ
เพื่อขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้าน
แต่ผู้คนที่มาจากต่างถิ่นพอสัญจรผ่านก็มักจะแปลกใจค่ะ
แล้วก็ต้องคอยถามชาวบ้านแถวนั้นเสมอว่า
เอ๊ะ ยักษ์สองตนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
จะมีในลักษณะที่ว่าถ้าอย่างคนไม่ใช่คนในพื้นที่
ผ่านมาผ่านไปเขาบางทีเขาสงสัยอะค่ะว่า
ทำไมถึงมีรูปปั้นยักษ์มาตั้งอยู่กลางถนน
บางทีเขาก็จะลงมามาถาม
หรือมาบางคนก็คือมากราบไหว้มาขอพรกันอย่างนี้ค่ะ
ถ้าความคิดเขาก็คือคงจะเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งทางใจด้วย
บางทีอาจจะมีปัญหาประสบปัญหาอะไรมาเขา
เขาอาจจะมาพูดบอกตามาระบายบอกตา
แล้วถ้าเขาเขาสำเร็จผลเขาอะไรได้สมปรารถนาเขา
ถ้าคนในหมู่บ้านคือเป็นความเชื่อว่าตาตาจะอยู่

เพราะว่าบริเวณนี้จะไม่เคยมีมีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไร
อะค่ะ ยักษ์ก็เป็นตัวยักษ์แต่ว่ามันมีเทวดามารักษานะครับ
เทวดารักษายักษ์อะไรคุณมาบวงสรวงอะไรก็ยังก็จะให้คุณให้โทษ ได้เหมือนกันนะ
มันมีเทวดารักษาเหมือนอย่างวัดไร่ขิงเลยครับ
วดาจะให้คุณหรือให้โทษใครจะไปบอกผมก็เคย ลูกชายเรียนผมก็บอกบนบานศาลกล่าวว่าคือให้ ลูกชายสอบติดไปอะไรไปมันก็ติดไปไงนี่ก็ก็เลยก็ติดอะไรไปก็มาบวงสรวงท่าน
ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านหนองปลือบอกเลยนะคะว่ารูปปั้นยักษ์ตายักษ์ยายเนี่ย

แต่เดิมรูปปั้นจะตั้งอยู่ริมสะน้ำค่ะ

ก็ถูกย้ายมาตั้งไว้เป็นวงเวียนกลางสี่แยกจนถึงปัจจุบัน
เพื่อให้ผู้คนที่สัญจรไปมาได้กราบไหว้ขอพร
แล้วก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย